ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เรื่องของโชคลาภเหมือนกัน
แต่ต้องตะแคงคอมองอย่างนี้

มองแล้วก็ตีเป็นเลขค่ะคุณผู้ชมนะคะ
พาไปที่จุดแรกก่อนสุรินถิ่นเมืองช้าง

เรื่องของกล้วยตานีกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ที่แน่ ปลายเครือค่ะพี่เห็นปลีไหมคะ
ปลีแฝดหนึ่งเครือจริงแล้วมีแค่หนึ่งปลี
แต่หนึ่งเครือนี่มีสองปลี
มันไม่ใช่สองเครือเหรอเครือเดียวเหรอ?
เครือเดียวแต่มีสองปลีแปลกไหมแปลกค่ะ
ถ้าไม่แปลกนะเราไม่เอามานำเหนอนะคะ ถูกต้อง
บอกเลยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะแปลกมากเลยนะคะ

ไปที่บ้านของคุณดวงเปรียบยิ่งนะคะอายุห้าสิบปี

บ้านเลขที่หกสิบสองทับหนึ่งค่ะ
เวลาชาวบ้านไปเดี๋ยวนี้เขาไม่ไปมือเปล่านะ

ดอกไม้ทูบเทียนน้ำเปล่าน้ำแดงเอาให้ครบนะคะ
แล้วทำไงต่อพยายามส่องพยายามจ้อง
แล้วที่สำคัญเอาแป้งไปด้วยค่ะ
แป้งโรยที่ต้นตานี
ต้นกล้วยตานีต้นนี้นี่พี่ต้น
ดูจังหวะองศาการโรยต้องโรยแบบนี้ด้วยนะคะ
นี่โรยล่างขึ้นบนโรยบนลงล่างแล้วก็รูป

ใช่ค่ะนะคะถูไถแบบนั้น
หลายคนบอกว่าเฮ้ยต้องเอามุมที่ตัวเองถนัดนะเวลามอง
แล้วบางคนเขาก็เห็นเป็นเลขด้วยนะ

ไม่ควรเอียงใดทั้งสิ้นเลยเนื่องจากว่าอายุเยอะแล้ว
ผมมากคุณสองปีคุณอย่าโกหกท่านผู้ชม

คุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นด้วยนะ
ตอนที่เอาแป้งไปโรยแล้วก็ถูแล้วนะ
คืออย่าให้พูดจากปากเราเดี๋ยวเลขเคลื่อนต้องฟังจากปากชาวบ้านค่ะ
เจ็ดสี่คือคอยติ เห็นตัวนี้บ่นี่ เห็นบ่นี่ ได้เห็นไหม เห็นไหมนี่ เห็น เห็นเลขอะไรนั่นก็เลขเจ็ด เลขเจ็ด
เออเออ เลขเจ็ดบ่ ยังไงไม่เลขเจ็ด ใช่ไหม เลขเจ็ด ไม่รู้ ยังไงเลขเจ็ดไม่รู้แบบว่านี่ก็เลขเจ็ดนี่เลขเจ็ด ห้าเก้า

ถ่ายยังนั่นถ่ายยังนั่น ห้าห้าหกห้า อืม อืม
นี่คือความสุขของชาวบ้านตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมองไม่เห็นแบบที่ชาวบ้านเขาเห็น
ถามว่าเป็นไรไหมไม่เป็นไรเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยเพราะเรามีวิธีแนวทางอย่างอื่นอีก

เครือ มีหัวปลีสองหัวเป็นหัวปลีแฝดใช่ไหม
ตั้งไว้ในใจก่อนทดไว้ในใจ
กล้วยเก้ากล้วยก็เลขเก้า
เอาสองที่ทดไว้ในใจผสมกับเก้าเป็นสองเก้าหรือ

ต่อค่ะกล้วยเนี่ยภาษาเขมอนแก้สิคะ

กล้วยภาษาเขมรเนี่ยออกเสียงว่าเจ็ก

นั่นแปลว่าชาวบ้านบอกว่าเจ็กแปลว่ากล้วยในภาษาเขมร

แล้วสองทดไว้ในใจเมื่อสักครู่ที่หัวปลีสองอัน

สองเจ็ดหรือเจ็ดสองนี่แหละค่ะ
คราวนี้เพิ่มความขลังเข้าไปอีกนิดนึง

เอาให้รอบด้านจุดทูปเสียงทายด้วย

พี่ไม่ต้องอ่านคุณผู้ชมดูหน้าจอเองนะคะ อ๋อเหรอ พูดได้พูดได้
เออศูนย์แปดสี่ ถูกไหมฮะ อ่าใช่ แสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะคะ
ถูกสักที ค่ะนะคะคุณผู้ชม
จากที่แรกผ่านไปที่ที่สองจัดมา
ยังอยู่ที่เรื่องกล้วยแต่คราวนี้จะบอกว่าเป็นกล้วยใจแตก
แหมสูงแค่ศอกริอาจจะมีปลีและมีลูกแล้วด้วยนะ
พี่เห็นไหมมีไหมล่ะกล้วยแบบสูงแค่ศอกเนี่ย
มีปลีมีลูกเออแก่แดดมากนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ
แล้วแถมไปอยู่หลังเมนวัดตะเคียนทอง
ที่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกด้วย

สมศักดิ์ศรีความขลัง ใช่ไหมคะ
นี่คุณอนบเมืองวงอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ท่านน่ารักมากเลยนะคะพาเราไปดูต้นกล้วยประหลาดเนี่ย
เดินลัดเลาะเข้าไปปรากฏว่าพอไปถึงนะก็ไปเจอ
เอาช้าและชัดนิดหนึ่งวัดสัดส่วนกันหน่อย
ต้นกล้วยต้นนี้ต้นเล็กนิดเดียวสูงประมาณ
ศอกหนึ่งห้าสิบเซนติเมตรนะคะมันแก่แดดมีปลีหนึ่งปลี
มีลูกห้าลูกลูกใหญ่เห็นเด่นชัดเป็นสาม
ลูกเล็กไม่ค่อยชัดคือสองพี่ต้องพี่ต้องทดเขียนทดเลข
จดอยู่ นะคะจดอยู่ใช่ไหมแล้วมีผ้าสามสีผูกอยู่
นั่นแสดงว่าก่อนหน้านี้มีคนมาขอแล้วขอแล้วก็ได้
พอได้กลับมาขอใหม่ นึกออกไหมคะ คุณผู้ชมคราวนี้
นี่ถึงบอกว่าข่าวนี้ต้องตะแคงคอดูนี่เห็นไหม
ชาวบ้านบอกว่าเคล็ดลับคือต้องตะแคงนะพี่
ไปดูไหมว่าชาวบ้านเขาตะแคงแล้วเขาได้เลขอะไรบ้าง
ครับ ผมว่าจะเลขสองสามแล้วครับเนี่ยเพราะมันมีลูกใหญ่สามลูกลูกเล็กสองลูก
ลูกใหญ่สามลูกลูกเล็กสองลูกถ้าอย่างนี้ไม่ต้องตะแคง

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมอีกกี่วันแล้ว
วันนี้เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สองวัน

แต่แข็งมากไม่ได้น้ำในหูไม่ค่อยเท่ากันด้วย